จากกรณีอาจารย์กับสิทธิ์
และกลายเป็นพาดหัวข่าวมา สองสาม วันแล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อึ๊บแลกเกรดบ้างแหละนะครับ
เคลมสิทธิ์แลกเกรดแก้ไอแก้เอฟกันบ้างเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการก่อเหตุกันในวันที่สองกันยายนคือวันอาทิตย์นะครับ

อะไรนะซ้อนแผนทำงานร่วมกับอาจารย์ท่านอื่น

อนคนอื่นร่วมกับตำรวจเนี่ยนะฮะ
ซ้อนแผนในการที่จะจับกลุ่มอาจารย์คนนี้

อาจารย์ก็ถูกควบคุมตัวตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สองกันยายนใช่ไหม
จนกระทั่งถึงกลางคืนวันที่ สาม กันยายนวันจันทร์
ก็ได้รับการประกันตัวออกไป
ในมูลค่าของเงินประกัน
ห้าหมื่น บาทประกันออกไปเมื่อวันจันทร์ที่ สาม กันยายน

และก็ตำรวจของสพพระอินราชา

เนื่องจากให้การที่เป็นประโยชน์
อีกทั้งทางมหาวิทยาลัยได้สั่งพักงานแล้ว
คงไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเหยิงในกระบวนการสอบสวนของมหาวิทยาลัยนะครับ
ส่วนสำนวนการสอบสวนอยู่ระหว่างเร่งทำให้เสร็จโดยเร็ว
ผู้ถูกกล่าวหาพยานแวดล้อมและหลักฐานอื่นอีก
ตำรวจสพพระอินราชายืนยันนะครับว่าตำรวจ
จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ความคืบหน้าทางด้านของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์
วลัยอลงกรจังหวัดปฐุมธานีนะครับที่อาจารย์สุพมนต์
คงทนอายุ สามสิบแปด ปีผู้ถูกกล่าวหาสอนคอมพิวเตอร์อยู่
ก็เปิดเผยออกมาว่านายสุพมนต์ไม่ได้มาสอนหนังสือแล้ว
หลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยมีคำสั่งพักการสอนไม่มีกำหนด
มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้
รวมทั้งตรวจสอบการให้เกรดของนายสุพมนต์
อาจารย์ผู้ถูกกล่าวหากับนักศึกษาทั้งภาคพิเศษและภาคปกติ
หลังไป ห้า ปีในวิชาคอมพิวเตอร์
โดยจะเรียกตัวนักศึกษาหญิงที่เคยติดเกรดไอวิชาของนายสุพมน
มาสอบปากคำมาขอข้อมูลมาให้ข้อมูลนะครับ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็จะต้องดูว่าพฤติกรรมของนายสุพมนต์เนี่ย
ก่ออะไรไว้บ้างกับนักศึกษาทั้งหมดนะครับ
ขณะที่ทางญาติของนายสุพมนต์เปิดเผยนะครับ
หลังจากทราบข่าวเรื่องของนายสุพมนต์กับนักศึกษาสาวแล้ว
ก็รู้สึกตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

แต่ก็เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริง
เพราะมั่นใจในตัวของนายสุพมนต์
เชื่อว่านายสุพมนต์น่าจะถูกจัดฉากและกันแกล้งจากคนที่มีปัญหาด้วยกันนะครับ
ว่าจะมีเรื่องกับแล้วคำเมนต์กันหรือเปล่าเนี่ยเป็นอย่างนี้ ลึกๆต้องมีเรื่องกับที่ทำงานเขาแหละ เพราะเด็กคนนี้เด็กดี
ไม่ใช่นิสัยเสียหรืออะไรไม่ไม่กินเหล้าไม่ดูด
หรี่ เด็กดี ส่วนเรื่องผู้หญิงนะครับ เรื่องผู้หญิงเขาก็ไม่มีใคร ไม่ได้โอ้ถลอกถลกนะ

กันถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงล่ะครับ
ไม่อยากเชื่อเพราะว่าเด็กมันเป็นคนดีเป็นคนดีมาก
ไม่เคยมีประวัติเหลวไหลหรือกระร่อนก่อนกอก ไม่มีประวัติเลย
ทำไมนักศึกษาคนนั้นเขาจะต้องมาทำแบบนี้

มันเป็นเพราะอะไร แล้วจัดฉากได้ดีมากเลย
ค่ะนี่แหละทางญาติก็ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
ส่วนอาจารย์ที่ปรึกษาที่บอกว่าเป็นคนซ้อนแผน
เขาก็บอกเลยนะว่าเขาไม่ได้มีปัญหากับอาจารย์สุพมนต์

เรื่องมันก็ต้องไปว่ากันตามกระบวนการตามขั้นตอนนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากวันที่เกิดเหตุ

ใช่นักศึกษาสาวเข้าไปที่ห้องพักห้องพักรายวัน
แล้วก็มีการซ้อนแผนแล้วตอนเช้าก่อนเกิดเหตุ
เขามีการไปคุยกับอาจารย์สุพมนต์คนนี้
แล้วนักศึกษาสาวอัดคลิปเสียงเอาไว้ด้วย

คลิปนี้เป็นหลักฐานสำคัญเหมือนกันนะใช่ค่ะ

ว่านักศึกษากับอาจารย์สุพมนต์คุยอะไรกันค่ะ
ให้หนูแก้ไอเถอะ ฮะ นะ ตกลงกันไปแล้ว

แล้วทำไงอะ

แล้วทำไมหนูถึงติดไออะ
ผมทดสอบง่ายๆ สองข้าง

รู้ได้ไง เอามาดูกันไหม รู้ ดูไหม

อ้าวแล้วอาจารย์จะส่ง F ให้หนูเมื่อไหร่ ก็ทำเวลา

เพราะหนูหนูเพิ่งเรียนกับอาจารย์เขาอาทิตย์แรกนี่แหละ

เหร่ขี้เหร่แต่ว่าสวยหน้าตาของท่าน

ทำแบบว่าโอเคแบบที่เขาทำไม่ได้

ให้หนูแก้บนหรือแก้ล่างก็ได้ ถ้าอาจารย์ตีให้หนูอะ อ่า